มาดามเดียนะคะวัฒนยาวงโอภาษีผู้จัดการทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยในซีเกม
ก็ประกาศอัดฉีดนักเตะค่ะแต่ว่าคราวนี้ไม่ได้ให้เป็นเงินให้เป็นของรางวัลค่ะ
หลังจากที่ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะคะเอาชนะทีมชาติกัมพูชาไป สาม ประตูต่อศูนย์
ในศึกฟุตบอลชายสี่เกมนัดที่สามกลุ่มบี
มาดามเดียวัฒนยาวงโอภาษีผู้จัดการทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทย

โดยส่วนตัวก็เตรียมซื้อของขวัญให้กับนัก

ท้าเพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจต่อไปค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามภารกิจของทีมก็ยังไม่จบนะคะ
ก็กำชับผู้เล่นให้มีสมาธิกับเกมการแข่งขันด้วยค่ะ
ขณะที่ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ
เอาชนะมาเลเซียได้หกประตูต่อศูนย์
เตรียมแข่งขันแมทชี้ชะตากับเวียดนามค่ะ

ขอให้นักเตะมีสมาธิกับเกมการแข่งขัน
ซึ่งการเจอกับเวียดนามมักเป็นเกมที่ยากเสมอแหละ

อย่างที่เราทราบนะคะว่าแมชที่น่าหนักใจมาก

เนื่องจากเวียดนามเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก
ดูอย่างวันนี้ก็ชนะเมียนมาร์ไป สามหนึ่ง นะคะ
ซึ่งแน่นอนเรากับเวียดนามก็จะต้องพยายามเบียดกัน
ให้ได้เก็บต่างฝ่ายต่างก็ต้องการเก็บสามแต้มนะคะ
ซึ่งเป็นอะไรที่แป้งก็ค่อนข้างเครียดแล้วก็หนักใจนะคะ
ยังไงก็ตามก็ต้องแมชนี้ผ่านไปนะคะ
แม้จะไม่มีการถ่ายทอดสดนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลชาวไทยนะคะ
ที่หลายคนก็ดูทางเฟซบุ๊คหลายคนก็ติดตามข่าวนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักเตะทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลทุกคน